แล้วก็มีนักมวยไทยหนึ่งคน

หรือว่าเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ

ก็ต่อยในประเภทมวยไทยมาตลอด
ฉายาขุนศอกเมืองดอกบัวครับ
มวยวัย ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดีครับ

คู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นซึ่งช่ำชองคิกบ็อกซิ่งมากกว่าครับ

ก็เน้นลูกแม่นนะครับแต่ก็ ก็ออกสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ

แต่มีความแม่นอยู่โดยเฉพาะหมัดซ้ายครับ
ซ้ายตรงครับทำงานได้ดี
แล้วก็มีเตะซ้ายเข้าลำตัวอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน
และยกสุดท้ายเราพยายามจะคุมเกมเอาไว้นะครับ
แต่ของเขามาเร็วครับเขาก็พยายามเดินเหมือนกัน
แต่ลูกแม่นของเพชรมรกฏยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมมี
ยกรวมคะแนนครับชูมือให้กับเพชรมรกฏชนะแบบ
อกฉัน ส่วนคู่เอกครับ คู่เอกจะงงๆนิดนึงนะครับ

คิชิกินนะครับผู้ท้าชิงเจอกับคาเดสตัม

ช่วงเกมยกที่สองนะครับ

คือสองยกแรกมันจบลงไปโดยที่ตามภาพที่เห็นครับ
กางเกงเขียวเนี่ยก็คือคิชิคินเนี่ยบุกตลอด
แล้วสร้างความเจ็บปวดให้กับคาเดสแตม
สร้างเกมที่กดดันให้กับทางแชมป์
แต่ว่าจังหวะนี้ครับช่วงปลายยกสองนะครับ
มีจังหวะศอก A momentary slump there from Kitching.

อาการเดินเข้ามุมก็ยังโอเคอยู่
แล้วผมเห็นท่านั่งท่านี้ครับเก้าอี้อยู่ใกล้แต่ไม่นั่งครับ
ผมก็ดูแล้วเอ๊ะทำไมไม่นั่งบนเก้าอี้
สุดท้ายครับไม่ขอครับไม่ขอสู้ยกสามครับ

กลายเป็นแชมป์ครับที่ตกเป็นรองนี่ชนะไปครับ
โอ้โหแบบนี้ครับเดี๋ยวอาจจะต้องมีล้างตาครับ
เพราะว่าผู้ท้าชิงมาแบบมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกาย

แล้วก็ศึกครั้งต่อไปถ่ายทอดที่ญี่ปุ่นนะครับ

ไปต่อกันที่สโมสรนะครับ
ฟุตซอลมภาคตอนออกเฉียงเหนือครับ
ทีมในศึกฟุตซอลไทยลีกเนี่ยเปิดตัวสู้ศึกนะครับ
ฤดูการใหม่อย่างเป็นทางการปีนี้ครับ

พาทีมจบระดูการด้วยเลขตัวเดียว
หลังจากที่มีการเสริมผู้เล่นต่างชาติเต็มโคต้าสามคนเลยนะครับ
นั่นก็คือเอลิซันคาวาโยกับทางวิกเตอร์อาเมด้า

ก็ส่งชื่อสามคนแต่ว่าลงสนามได้สองคนนะครับ

ก็ต้องดูเลยครับว่าจะใช้ผู้เล่นจัดสรรกันอย่างไร
หมอภาคจะบุกไปเยือนห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
วันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยังคงถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ

บ่ายสองโมงครึ่งนะครับเกมแรก

พบกับการท่าเรือแชมป์เก่าครับ